คุณผู้ชมฮะไปดูการบุกจับบ่อนการพนันเถื่อน

และดูวิธีการหลบหนีของนักพนันเขาหลบไปไหน
โดยเฉพาะแม่ท่านนี้หรือคุณยายท่านนี้แหละ
คุณยายหิวข้าวหรือเปล่าเลยไปนั่งหุงข้าว
ไปดูภาพกันนะฮะ

ยาย ไปไปใส่เลย
แม่คนหนึ่งก็บอกเดินไม่ไหวแล้วหนีไม่ไหวแล้วนะฮะ
ส่วนคุณยายท่านเมื่อกี้อยู่ไปเข้าครัวเลย

ครัวบ้านคุณยายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

เพราะว่าได้รับทราบมาว่าตรงนี้มันมีบ่อนการพนันเถื่อน

เพื่อไปตามจับกลุ่มนะฮะไปปิดบ่อนซะ

แตกกระเจิงเลยนะฮะ
เขาเรียกวงแตกของแท้นะครับ

เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดมหาสารคาม
พร้อมกับประหลัดป้องกันอำเภอนาเชือก
สามารถจับกลุ่มนักพนันได้ห้าคน

ถึงหกสิบปี เรียกคุณลุงคุณป้าแล้วนะ
เป็นแม่เป็นป้ายายหมดแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกจริงแล้ววงนี้น่าจะมีเกินสิบกว่าคนนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตที่จะตามจับมาให้หมดเลย
เพราะเจ้าหน้าที่ก็มีกล้องบันทึกภาพเอาไว้หมดแล้ว
เพราะบางคนวิ่งเร็วก็วิ่งหนีเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ซึ่งการบุกจับบ่อนพนันในครั้งนี้นะฮะ
เพราะชาวบ้านร้องเรียนไปที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม
บอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งลักลอบ

มีพนันไฮโลมีไพ่อะไรอย่างนี้ฮะ
มีทั้งนักพนันในพื้นที่และนักพนันต่างถิ่น
ส่งเสียงดังเดือดร้อนรำคาญชาวบ้านเขานะครับ
และปัญหาที่ตามมาคือเขากลัวแบบนี้เป็นแหล่งมั่วสุม
ใช่ค่ะ หนึ่งยาเสพติดสองพอเสียพนันมาก
กู้เงินนอกระบบ มันจะเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สินเงินนอกระบบ นั่นไง
กลายเป็นปัญหาลูกโซ่ไปเลยนะคะ ใช่นะครับ
บ้านหลังนี้นำผ้ามาขึงบังไว้สองผืน
ปูเสือนั่งเล่นกันใต้ถุนบ้าน
เมื่อสองปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ก็เคยเข้ามาจับนักพนันที่บ้านหลังนี้ไปแล้ว
ครั้งนั้นได้นักพนันไป สิบห้า คน
ครั้งนี้ก็ต้องตามจับกลุ่มให้หมดนะครับ